นี่นี่นี่
เขาบอกว่าคนแรกเนี่ยดื่มสุราไปปุ๊บ

คนที่สองมาทีนี้เจอพูดตะโกนใส่เลยพี่

น้องผมด้วยความที่ว่าไปเดินเล่นที่อู่นี้ประจำ
แบบว่าเห็นว่ารถคันนี้มันจอดอยู่นานแล้ว

มันไปซื้อมาทำไมรถคันนี้มีคนตาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงอย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีที่จะนำประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญมาฝากคุณผู้ชมชาวสถานีผีดุทุกท่านครับ
และแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้เขามีประสบการณ์ไม่แพ้กับท่านอื่น
และอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าเราอยู่ในสถานการณ์เหมือนเดิมครับ
ระยะห่างและใส่หน้ากากอนามัยตลอดทั้งรายการ
ส่วนเนื้อหาของรายการในค่ำคืนวันนี้จะเข้มข้นตื่นเต้นน่ากลัวขนาดไหน
ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ

มาร่วมสถานีผีดุของเรานั้นนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เหมือนเดิมนะครับเราจะเว้นระยะห่างกันแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดทั้ง
รายการครับคืนนี้สถานีผีดุของเรายินดีต้อนรับคุณจ๊อปครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อป คุณจ๊อปกับผมนี่ส่วนมาก สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
เราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ อ่าครั้งนี้คือการเจอกันครั้งแรก ใช่ครับ ครั้งแรกครับพี่
แล้ววันนี้ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญที่คุณจ๊อปจะนำมาฝาก
ชาวสถานีผีดุของเรามันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของรถยนต์ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครฮะ ครับ
เป็นคุณลุงท่านหนึ่งเล่าให้ฟัง ครับ เขาเล่าให้ฟังนะ ยี่ห้อของรถไม่ต้องพูดถึงนะ ไม่พูด
รถเก๋ง เป็นรถเก๋งโซนยุโรป ใช่ครับ ยี่ห้อหนึ่ง อ่าเฮ้อนะครับ
รถหลอนซ่อนผี คุณลุงท่านนี้เขาเล่าให้ฟังว่ายังไงคุณจ๊อป ครับ
อ่าจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าเรื่องนี้ครับคือผมอะตอนที่ผมเรียนจบใหม่ๆ ครับ
ผมไปทำงานเกี่ยวกับสายรถมือสองก็คือผมเป็นเซลล์
ก็คือทั้งอยู่หน้าเต็นท์ด้วยแล้วก็จะเหมือนเป็นนายหน้าเองด้วย อ่า
อยู่หน้าเต็นต์ขายรถด้วยแล้วก็มีการไปดูรถไปซื้อรถมา คือเบื้องหลังเราก็จะมีแบบว่าช่วยเพื่อนช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้คุณลุงท่านเนี้ยเขาเป็นคนที่ซื้อขายรถโดยเขาจะชอบรถที่มีตำหนิ อืม
คำว่ารถมีตำหนิในทีนี้หลายคนอาจจะกลัวแต่ว่าคำว่าตำหนิของคุณลุงก็คือสีไม่สวยสีด่าง
รถจอดตากแดดหรือรถอาจจะเคยประสบเหตุเบากันชนมีรอยมีอะไรอย่างนี้
หรือว่าเครื่องยนต์เสียหายแล้วทางคนที่เขาใช้เนี่ยเขาไม่สะดวกที่จะซ่อม อืม
คุณลุงก็จะซื้อมาในราคาที่มันถูกกว่าตลาด อ๋อมันสามารถซื้อในราคาถูกได้
แจ๊คน่าจะเข้าใจว่าถ้ารถสีไม่สวยอะไรอย่างนี้มันจะมีข้อติเยอะ
อะราคามันจะกดลงได้หน่อยแต่จริง สีคันนี้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ราคาตกเลยตกเลยใช่ ก็ทีนี้คุณลุงเขาก็จะชอบซื้อรถแบบเนี้ย
เอามาทำสีใหม่ซ่อมบำรุงเครื่องให้ดีหน่อยแล้วก็จอดขายหน้าบ้านตัวเอง
เป็นงานอดิเลกของเขาคือจริงตัวคุณลุงท่านนี้ท่านรับราชการ
ผมจะขอใช้ชื่อแทนคุณลุงว่าลุงดำครับครับคือคุณลุงดำเนี่ย
เล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่า คุณลุงเนี่ยไปได้รถคันนี้มาจาก
เป็นเหมือนที่ทิ้งซากรถที่หนึ่ง ต่างจังหวัด ซึ่ง เออ เหมือนกับสุสานรถ
ไกลพี่แต่ว่าไม่ได้ใหญ่เวอร์นะเป็นแบบเล็ก
เป็นเหมือนที่ลื้อแยกอะไรรถอ่าที่เราเข้าใจกันคุณลุงเล่าให้ฟังว่า
ปกติคุณลุงจะไม่เล่นรถยุโรปเลยจะเล่นแต่รถญี่ปุ่น
เพราะว่าราคามันถูกจับต้องได้ราคาหลักหมื่น ทีนี้มีเป็นเหมือนรุ่นน้องคุณลุงท่านหนึ่ง

ลุงดำมีรถคันหนึ่งสนใจไหมอยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่
ก็คุณลุงก็เลยบอกก็น่าสนใจนะ
แต่มันเป็นรถยุโรปนี่ราคามันแรงไหม
เพราะว่าสนนราคารถรุ่นนี้ณตอนนั้นสิบกว่าปีที่แล้ว
เนี่ยสองแสนกว่าบาทก็แพงนะแพงครับ
แต่พอถามราคาไปปุ๊บรุ่นน้องลุงคนนั้นตอบมาว่าห้าหมื่นห้าป่า

แสนกว่าบาทนี่คือราคามือสอง ทั่วไป มือสอง มือ
แต่คันนี้ขายเลยอะห้าหมื่นห้า

แล้วก็คุณลุงก็ถามว่าทะเบียนมีไหม

ทางน้องคนนี้ก็บอกว่าลุงดำสะดวกมาดูเองดีกว่า
เพราะว่าทางจ้างรถเนี่ยเขาบอกแล้วว่าคันนี้เขาไม่แยก

คุณลุงก็เลยเสร็จสับปุ๊บมีเวลาพอดีเดินทางเลย
ไปถึงก็คือไปเจอรุ่นน้องคนนี้เจอเจ้าของจ๊าง

คุณลุงก็เล่าให้ฟังต่อว่าราคาดีมากเลย
แต่ตัวรถที่เห็นสภาพก็คือช่วงด้านหน้าด้านขวา
ก็คือมีฝากระโปรงบุบไฟแตกกันชนบุบ

ก็ชนมาแต่ว่าคุณลุงดูแล้ว

ใช่ครับฝากระโปรงนี่คือแบบอุ๊ยนิดหน่อยมาก
ก็เลยสุดท้ายคุณลุงก็ได้รถคันนี้มาครอบ
นะฮะคนขับไม่น่าตาย
ใช่คำพูดนี้คุณลุงพูดในใจเลยบอกว่า
ข้าดูแล้วคนขับไม่น่าตาย เออ

โทรนัดอู่สีนัดอู่ซ่อมเรียบร้อย

พอคืนที่สองคุณป้าแฟนคุณลุง

อยู่ตรงที่จอดรถคันนี้

เรียงไว้รถที่รอทำรอซ่อม

ก็คือคุณป้าก็ยังเห็นอยู่บ้าง

คิวว่างแล้วครับเอารถเข้าได้เลย
คุณลุงก็เอารถเข้าไปทำ
เข้าไปทำเสร็จแค่สองวันครับ

ลุงดำครับรบกวนมาที่อู่หน่อยครับ

ครับ คุณลุงก็อะสงสัยจะเรื่องค่าอะไร

ปรากฏว่าไปถึงปุ๊บสิ่งที่ลุงเห็นก็คือ

พอเราถอดพวงมาลัยมาปุ๊บมันจะเป็นแป้นเหลี่ยม

เห็นเพราะว่าเหมือนเขาทำความสะอาดอะ
แต่เขาไม่ได้ถึงในซอกนะครับ

คุณลุงแกก็ใจเสียแล้วแต่แกก็นึกว่า

ลุงครับ ผมมีเรื่องนิดหน่อย
ลุงสะดวกเข้ามาคุยหน่อยไหม คุณลุง ครับ

ลุงครับตอนนี้ช่างไม่กล้าทำรถแล้วครับลุง

คือผมอยากให้ลุงมานั่งคุยกับผมมากกว่า

คุณลุงก็เลยอะงั้นเดี๋ยวรอสักสองชั่วโมงเดี๋ยวจะรีบเข้าไป
ถ้าเป็นแบบเย็นหน่อยสะดวกไหมก็คุยนัดเวลา
พอเข้าไปปุ๊บนายช่างใหญ่เลยเนี่ย
เจ้าของอู่เนี่ยบอกว่าช่างคนแรก
คือเขาเป็นคนที่ต้องดื่มสุราตอนเย็น

ทีนี้เขาบอกว่าคนแรกเนี่ยดื่มสุราไปปุ๊บ

พอปิดประตูแล้วเห็นอยู่อย่างนี้หลายรอบ
จนเขาแบบว่าไม่เอาแล้วเขากลัว

แต่คือทางเจ้าของอู่ใหญ่ก็บอกว่า
เดี๋ยวจะหาคนมาทำให้จนเสร็จ
แต่ก่อนจะทำเนี่ยคือคนนี้มาปุ๊บ

ราบลื่นพี่ทำจนเสร็จจบรถสวย

ก็เอาชื่อเจ้าของในเล่ม
ไปตามต้นคั่ว
เขาก็เอ๊ะมันก็ไม่ไกลจากที่ตรงขายซากตรงนั้นเท่าไหร่

จนไปเจอกับบ้านหลังหนึ่งค่อนข้างใหญ่พี่
แล้วก็ไปเจอกับทางคุณป้าคนหนึ่ง ออกมาต้อนรับ
คุณลุงก็เลยถามว่าพอจะคุ้นกับรถหมายเลขทะเบียนนี้สีนี้ไหม
คุณป้าก็อึ้งไปแป๊บนึงแล้วก็ถามว่าอย่าบอกนะว่าคุณพี่ซื้อไป
คุณลุงก็บอกครับผมซื้อไปผมซ่อมเสร็จแล้ว
ผมแค่อยากรู้ว่ารถคันนี้ทางเจ้าของในเล่มเนี่ยคือใช่คุณพี่ไหม
เพราะว่าในเล่มคุณลุงบอกว่าเป็นชื่อผู้หญิงนะพี่
ก็คือชื่อคุณป้าแต่คุณป้าบอกว่าป้าไม่ได้ใช้รถคันนี้นะ

ทีนี้คุณลุงก็เลยถามว่าแล้วสามีไปไหนล่ะป้า

ก็เลยถามจนสืบสาวเราเรื่องได้ความว่า
คุณลุงเจ้าของที่เขาขับรถไปประสบอุบัติเหตุจริงพี่
ไม่ได้รัดเข็มขัด คอหัก

ใช่ครับคือแรงชนเนี่ยด้วยความที่ว่ารถเป็นรถทางโซนยุโรป

การชนเนี่ยแล้วคนคือน่าจะหลับในอะพี่
คือวูบไปแล้วก็กระแทก
นั่นเป็นเหตุผลที่โทษนะครับ

ครับก็คือเลือดออกปากออกจมูกแล้วก็ไหลเต็มเลย
แต่ว่ารอยชนเนี่ยเหมือนไม่เสียนะแต่ตายครับ
ก็พยายามใจดีสู้เสือแล้วพี่
ไหว้ขอแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอะเอารถมาขาย
ตั้งราคาไว้ถูกมากเลยขาย
ใช้เวลาขายอยู่อาทิตย์หนึ่งพี่ขายได้
ลูกค้าที่ซื้อไปหนึ่งอาทิตย์ต่อมาเอารถมาขายคืนพี่

คุณลุงถามคำแรกเลยรถมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
รถไม่มีปัญหาอะไรครับพี่แต่ว่าผมไม่สบายใจ
เลยคุณลุงก็ถามว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ไม่สบายใจ

เขาได้ยินเสียงคนพูด พึ่มพำพึ่มพำอะไรไม่รู้
เป็นเสียงผู้ชายเขาบอกเขาพูดได้เลยว่าเป็นเสียงผู้ชาย ครับ
ไม่ใช่เสียงวิทยุเพราะเขาไม่ได้เปิดวิทยุพี่

เขาก็เลยไม่สบายใจแล้วที่สำคัญคือแม่เขาอะ
เห็นมีคนนั่งอยู่ในรถทุกคืนในตลอดหนึ่งอาทิตย์ที่เอาไป
ก็เลยขอขายคืนเพราะว่าเขาไม่สบายใจ
เสร็จคุณลุงก็เอามาขับใช้งาน ขายไปด้วยใช้ไปด้วย
จนสุดท้ายมีเป็นเหมือนนักศึกษาคนหนึ่ง
สนใจเพราะว่ารถคันนี้มันเป็นสีดำมีล้อแม็กซ์แต่งมันสวย

ก็เลยมาติดต่อขอซื้อด้วยเงินสดไปอีกรอบนึง
แต่รอบนี้พี่รถหายไปเนี่ยสามเดือน
แต่ว่าทางคุณลุงเนี่ยแจ้งแล้วว่าเดี๋ยวเล่มเอกสารเนี่ย

คุณลุงติดต่อไม่รับติดต่อไม่ได้
คุณลุงก็เลยว่าสงสัยจะลืมหรือเปล่า

สุดท้ายน้องคนนั้นกลับมาครับพี่
ในสภาพที่ขาเข้าเฝือก ถือไม้เท้า
แล้วก็บอกว่ามารับเอกสารรถคันนี้

ทำไมแบบมีเข้าเฝือกที่ขา ที่แขนด้วย
คุณลุงบอกว่าเข้าเฝือกที่แขนกับขาด้วย
น้องคนนั้นบอกว่าตอนนี้รถคันนั้นเนี่ยประสบอุบัติเหตุ ครับ
เขานี่แหละเป็นคนขับไปประสบปฏิเหตุคว่ำ

แต่ว่ายังดีว่าน้องเขาไม่เสียชีวิต
คุณลุงก็เลยถามว่าแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดอะไรขึ้น
น้องเขาเลยบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาไปสังสรรค์กับเพื่อนที่มหาลัย
แล้วได้ขับรถคันนี้ไปเหมือนกับพาแฟนไปส่ง
ขากลับเนี่ยระหว่างกลับคือมันก็ดึกมากแล้ว

หัวล้านหน่อยยืนอยู่ริมถนน

เขาก็กลัวเขาก็ขับเลยไปพี่
ปรากฏว่าพอเลยไปสักระยะหนึ่ง
น้องคนนั้นบอกว่าเจออีกคนนึง อืม

เขาก็เริ่มไม่สบายใจแล้วเขาเริ่มแบบว่า
ทำไมคนที่ลักษณะคล้ายกันสองคน

ช็อตที่สามเนี่ยไม่ได้ยืนริมถนนนะครับ

รถคือตีรังกาลงข้างทางไปเลย

สุดท้ายคุณลุงก็เป็นคนที่ติดต่อกับทางจังรถ
ว่าให้มาช่วยน้องคนนี้ซื้อซากรถเอาไปตัด
คือทุกวันนี้รถคันนั้นก็ย่อยสลายไปแล้วพี่
ย่อยสลายหรืออาจจะถูกแยกชิ้นส่วน

เฮ้ยคือเท่าที่ฟังดูนะ

จังหวะที่น้องคนสุดท้ายที่เขาเป็นเจ้าของรถ
แล้วเขาเมาแล้วเขาขับรถอะ
ไม่รู้นะผมคิดเองอันนี้อาจจะมองโลกในแง่ดี
คุณลุงเจ้าของรถเขาอาจจะพยายามมาเตือน
ไม่ให้ขับไปต่อสองรอบเลยนะ

แต่คุณไม่จอดหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่
จนผลสุดท้ายเฮ้ยต้องทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
เหมือนว่าถ้าลุงไม่มาตัดหน้า
น้องคนนี้อาจจะไปเกิดอุบัติเหตุที่มันแรงกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้

ถ้ามองโลกในแง่น่ากลัวไปเลย
คุณลุงคนนี้ห่วงรถ ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

อาจจะเป็นเพราะว่ารถคันนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจ
เพราะว่าภรรยาซื้อให้หรือเปล่า

รถที่เป็นรถมือสองมือสามมือสี่หรือมือแปดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้มีผีทุกคัน
ผมคนหนึ่งเคยใช้รถมือแปดมาก่อน

นั่นคือเรื่องแรก

เรื่องเกี่ยวกับรถล้วนเลยครับ ครับผม

เรื่องที่สองเป็นรุ่นพี่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณไม่เกินสองปีที่ผ่านมา ครับ

ก็คือซื้อรถมาแยกอะไรขาย

ทีนี้วันนั้นเนี่ยผมไปเอาอะไรเพื่อจะไปส่งลูกค้า
แล้วก็เลยคุยกันไปอีท่าไหนไม่รู้พี่

เรื่องเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็น ครับ
พี่ผมคนนี้เขาก็นั่งนึกอยู่แป๊บนึงเขาบอกว่า

แต่คันที่พีคที่สุดก็คือรถคันนี้

ไปซื้อมาจากคุณป้าท่านหนึ่ง
ก็คือในราคาที่

ก็คุณพี่ท่านนี้ก็เลยตกลงซื้อมา

ตอนเอามานี่คือรถมันจอดในป่าย่าอยู่แล้ว ครับ

มาไว้ที่ที่เขาจะเตรียมแยก
คือพี่ผมคนนี้เขาจะมีลูกน้องเขาเป็นช่างสองคน

ส่วนพี่ผมเนี่ยจะเทียวไปเทียวมา

คืนน่าจะคืนที่สองที่รถไปอยู่

เพื่อให้เสร็จทันที่จะเอาคันนี้เข้าไปแยก

เราต้องบิดกุญแจแล้วโยกเข้า อ่า

ทีนี้ไฟเลี้ยวไฟอะไรเปิดต่อเลยพี่

เขาก็เลยโทรไปหารุ่นพี่ผมเนี่ยว่าเฮียเฮียได้เอาแบตเตอรี่ออกหรือยังรถคันนี้ อืม
เฮียก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เนี่ยไฟมันเปิดเองไฟเลี้ยวเปิดเองแต่มันดัง
ทีนี้ลูกพี่ผมก็บอกว่าเอองั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเข้าไปหา
เองยังไม่ต้องทำอะไรกับคันนี้นะเอาอยู่ที่เดิม
ตอนเช้าเฮียผมมาเลยครับมาถึงปุ๊บลูกน้องมาพร้อมแล้วเปิดฝากระโปรงดู
ไม่มีแบตเตอรี่ เฮ้ย เหรอ ไม่ใช่เพิ่งโดนขโมยนะพี่
หนูเข้ามาทำรังทุกอย่างคือทุกอย่างมีแต่ย่ามีแต่ใบไม้เศษ
กระดูกหัวปลาทูอะไรพวกนี้

แล้วคั่วแบตเตอรี่ประธานโทษครับ

ยังไงโทษนะฮะผมไม่มีความรู้ลึก
ยังไงไฟก็ไม่มีทางที่จะติดเองได้แน่
รถไม่มีแบตเตอรี่ยังไงไม่มีไฟแน่นอนพี่
ไม่ว่าเป็นเพราะว่ามันมีระบบค้างคาสายไฟอยู่ไม่มีทาง
คือรถทุกคันถ้าเป็นรถรุ่นเก่าส่วนใหญ่แบต
ใช้ไฟจากแบตเตอรี่เท่านั้นกับไดชาร์จ
ถ้าหากแบตเตอรี่คาอยู่เครื่องไม่ได้ติดเลย
อย่างน้อยไฟที่มันเหลืออยู่มันก็จะหลีมาก
แต่อันนี้คือเขาบอกว่าไฟเหมือนแบตเตอรี่ไฟเต็มปกติ

คือพี่ผมก็เลยบอกว่าคันนั้นน่ะไม่แยก

จนมีคนมาซื้อเหมายกคันไปเลย

เขาเอาอะไหล่ไปใช้กับรถของเขาที่ประสบอุบัติเหตุ

เขาก็เลยบอกว่างั้นไม่ต้องแยกให้เขานะเขาเอาทั้งคันเลย ครับก็เลยคันนั้นจบไป แล้วเขารู้ไหมที่มาที่ไปของรถคันนี้ เออไม่กล้าไปถามคุณป้า
แต่ว่าในเล่มทะเบียนนะพี่เป็นชื่อผู้ชาย

ตอนนั้นพี่ผมบอกอายุประมาณแปดสิบแล้วอะ
เพราะคุณคุณป้าก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว น่าจะได้คำตอบเ

ก็น่าจะเจ้าของรถเสียชีวิตไปแล้วอะไรประมาณนี้ครับ

โอ้โห อะ นี่คือรถไม่มีแบตเตอรี่นะ

เรื่องที่สาม เป็นเรื่องที่ภรรยาผมเป็นคนทัก

คือรุ่นน้องผมเนี่ยเขาก็จะอยู่ในวงการรถแบบนี้เหมือนกัน
เขาจะซื้อพวกรถแต่ง เป็นรถญี่ปุ่นค่ายหนึ่ง
เขาก็จะซื้อมามาปั้นเอามาแต่งเอามาขาย
บางทีปั้นยังไม่เสร็จก็มีคนมาขอซื้อต่อ
ตอนนั้นน้องผมไปซื้อรถคันนี้ ในสภาพที่มีแต่กระดอง
คำว่ากระดองในที่นี้ก็คือมีช่วงล่างมีล้อไม่มีเครื่อง
ไม่มีสายไฟ มีทะเบียน
ถูกต้องตามกฎหมายหมดแต่รถอยู่ที่อู่ถูกจอดทิ้งไว้
แล้วน้องผมด้วยความที่ว่าไปเดินเล่นที่อู่นี้ประจำคือ
เอาของไปส่งบ้าง ไปหาของให้เขาบ้าง
จนแบบว่าเห็นว่ารถคันนี้มันจอดอยู่นานแล้ว

ก็เลยโพร่งถามไปเลยว่าเอ๊ะไอ้รถคันนี้ขายไหม อยากได้จังเลย
น้องผมก็ได้คำตอบมาว่าขอตัดสินใจสักสองวัน
ขอถามกับเจ้าของรถหรือคนที่เขาดูแลรถคันนี้ก่อนว่าเขาจะขายไหม
แต่ยังไม่ถึงสองวันเลยพี่แค่ประมาณข้ามวัน
เขาก็ติดต่อว่าขายสนุนราคาก็คือไม่ถึงหมื่น
มีทะเบียนด้วยเอกสารภาษีขาดหนึ่งปี

ตีเป็นซากครับเพราะว่าเครื่องยนต์ก็คือยังไม่ได้ประกอบ

แต่น้องผมเขาก็ไม่ได้ไปสืบสอหานะพี่ว่ารถทำอะไร

มันไปซื้อมาทำไม รถคันนี้มีคนตาย ผมก็หันไปมอง บอกเดี๋ยว เห็นเหรอ บอกจะให้อธิบายลักษณะไหม
ผมก็ว่าอะงั้นอธิบายมาหน่อยคนขับเป็นผู้ชายหัวเกลียนตัวเล็ก
ใส่เสื้อยืดสีขาว กางเกงยีน สีอย่างนี้อย่างผมเลย
แล้วเขาตายที่เบาะคนขับโดยรถเนี่ยหมุนไปฟาดกับต้นไม้
ถ้าไม่เชื่อให้น้องไปถามคนที่ขายว่าจริงไหม
เบรกตรงนี้ก่อนเลยแฟนเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วเหรอ?
เห็นตลอดพี่ อ๋อเขาเป็นคนมีเซนส์คือเขาเห็นอยู่แล้ว
ครับแต่ที่เขาอธิบายมาโอ้โหเฮ้ยผมตกใจคือเขาเห็นแบบ
คือภาพที่เขาเห็นเขาเคยเล่าให้ผมฟังว่าภาพมาคือมันจะมาเป็นแวบแวบแวบ
แต่คือจะรู้เลยว่าคนนั้นน่ะลักษณะยังไงครับ โอ้ขนลุกเลย
ทักเห็นจากรูปซื้อมาทำไมรถคันนี้มีประวัติงี้ไม่เชื่อ
โทรไปถามดู ครับ โทรจริงพี่
ทุกอย่างใช่ครับชุดนั้นคือชุดที่เขาเสียชีวิต
รถประสบปฏิเหตุหมุน ไปฟาดกับต้นไม้เอาด้านคนขับเข้า
แล้วรถคันนี้ถูกซ่อมก็คือช่วงประตูช่วงคนขับถูกดึง
ดึงแล้วเซ็ตทรงใหม่ คือรถคันนี้ประสบอุบัติเหตุจริงเจ้าของตายจริง
ครับ แล้วโทรไปเช็คกับใครอะ
เช็คกับญาติ ของคนที่เสียชีวิต อืมโอ้โห
คือทางเพื่อนเขาเป็นคนขาย เพราะว่าทางญาติเขาไม่สะดวกที่จะทำอะไรแล้วกับรถคันนี้
ก็เลยทางคนที่ขายเนี่ยก็ไปถามข้อมูลมาให้อีกที
จนเข้าน้องผมเนี่ยเข้าไปถึงเฟซบุ๊คเขาเลยนะ

คือใช่เลยพี่ ทุกอย่างคือมันใช่

น้องผมก็เลยแบบเขาบอกว่าหลังจากนี้ถ้าจะซื้อรถคันไหนนะเขาขออนุญาตทักถามก่อน
ถามว่าเขากลัวไหมก็แอบกลัว
แต่จริงก็ยังไม่วายนะพี่คันที่สองก็โดนอีก
เดี๋ยวนะไอ้คันนั้นพอแฟนของคุณจ๊อปทัก เขาซื้อมาแล้วทำไงต่อ

ไม่ใช่โชคดีพี่เพราะว่าแฟนผมบอกว่ามันมีต่อจากนั้นนะตอนที่เห็นเนี่ย
มันมีเหมือนมันไม่ใช่เสียงแต่มันคือเป็นเหมือน ให้ให้แฟนผมรู้ว่า
ให้น้องคนนี้เอารถมาก่อนเดี๋ยวเขาพาคนมาซื้อเอง
เหมือนใช้น้องคนนี้เป็นสะพาน
เป็นสะพานว่าเอาเขาออกมาทีเขาไม่อยากอยู่ตรงนั้น
พอน้องผมเอามาปุ๊บไม่นานนะพี่ไม่ถึงอาทิตย์ ก็มีคนมาขอซื้อ
เพราะน้องผมเนี่ยเขามีเครื่องยนต์อยู่แล้ว
เกือบครบเลยคือสามารถทำขึ้นมาเป็นรถขับได้ปกติเลย
คนนี้มาถึงปุ๊บคือซื้อนี่นี่เอาหมดเลย

ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะอยู่ในรถคันนั้น
เขาอาจจะรอคอยคนนี้ให้มาซื้อรถอยู่ก็เป็นได้

ผมก็ตอบไม่ได้แต่ว่าทุกวันนี้รถคันนั้นก็คืออยู่ในสภาพที่ขับได้แล้ว
เขายังใช้อยู่เหมือนเดิมคนที่ซื้อต่อ ใช้งานอยู่ครับ

อาจจะเป็นนี่แหละฮะคือรถเลือกคน

นั่นคือประสบการณ์ของน้องเห็นบอกว่าผ่านครั้งนั้นมาไม่เข็ด

อันนี้เหมือนเป็นการซื้อเพื่อลองดูว่าแฟนผมอาจจะรู้หรือเปล่า

คันนี้คือเป็นรถญี่ปุ่นเหมือนเดิมรุ่นใหม่กว่า

เป็นรถสีเหลือง คือรถเนี่ยประสบปฏิเหตุมาแน่นอน

แต่ผมไม่รู้นะว่าเสียชีวิตหรือเปล่า

แฟนผมก็พูดคำแรกเลยบอกว่า แน่นอนเจ้าของเสียชีวิต

รถประสบปฏิเหตุคือชนรู้สึกจะจากกับเสาไฟฟ้า

ครับผมก็คือหน้ามันจะยุบเว้าเข้าไปเลย

แล้วก็กระจกแตกซึ่งตรงกระจกที่แตกแฟนผมบอกว่า
ตรงกระจกที่แตกนี่คือหัวเขากระแทกกระจก

แล้วคอหักตรงนั้นเลยฟุบนอน
คือแฟนผมบอกเลยว่าทำท่าอย่างนี้ผู้ชายเป็นคนตัวเล็ก

ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูเฟซบุ๊คเขา

ก็ไปสืบสอบไปหาจากที่ซื้อมาจนไปเจอเฟซบุ๊คจริง
แล้วก็มีคนโพสต์แบบว่าไว้อะไรอะจริง ครับ คือแม่เขาอะทำใจไม่ได้ ก็เลยขอให้ขายรถคันนี้เพื่อที่จะเอาไปแยกอะไร คือนี่ชัดเลยนะ แล้วจริงๆ
มันมีรูปอยู่ ตรงกระจกหลังอะพี่มันเป็นหน้าคน
หนึ่งในรูปที่น้องผมถ่ายมาตอนที่อยู่ที่บ้านเขา

ปกติถ้าพี่แจ๊คถ่ายรูปด้านหลังรถปุ๊บครับ

คือเงากระจกสะท้อนเนี่ยมันก็จะเป็นฟิล์มดำ

แต่อันนี้ไม่ใช่พี่อันนี้มันเป็นรอยเป็นหน้าคน

เป็นหน้าคนใหญ่เลยพี่อยู่ตรงกระจกหลัง

ทำไมรอยเงาตรงนี้มันเหมือนหน้าคนจัง

นี่คือเรื่องราวของวงการรถสากรถอะไร
รถรถมือสองรถมือสามอะไรอย่างนี้นะครับ
คือตัวของคุณจ๊อปก็เคยคุกคลีทุกวันนี้ยังทำไงกับพวกนี้อยู่ไหม

ผมกำลังจะบอกว่านอกจากคุณจ๊อปได้ทำงานในวงการนี้แล้วนะ
คุณจ๊อปยังได้แฟนที่ขึ้นสายตรงกับวงการนี้เลยนะ
แฟนมองเห็นได้แบบเป็นช็อตเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
แล้วมันตรงกับเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นด้วยอะ
มันจะไม่ได้ลิงก์อย่างนี้ทุกครั้งนะพี่
บางครั้งก็เห็นไม่ชัดบางครั้งก็เห็นชัด
และยิ่งบางทีขับรถไปไหนมาไหนอย่างนี้

เออนี่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้

รถมือสองทั้งหลายแหล่ที่มีขายกันอยู่
เกลือนกลาดในประเทศไทยของเรา

ไม่ได้มีเรื่องผีแบบนี้ทุกคันนะฮะ
ยกตัวอย่างผมเคยฟังเรื่องหนึ่ง
รถป้ายแดง ถอยมาจากโชว์รูม

หลังจากนั้นเอาไปขับโดนผีหลอก

เฮ้ยรถป้ายแดงอะทำไมถึงมีผีมีอะไรมาได้
ปรากฏว่าเจ้าของก็คือรถใหม่จริง

เป็นเบาะรถเบาะรถซิ่ง
เออนะครับมันก็อาจจะไม่เกี่ยวกับรถ
บางทีมันอาจจะเป็นอลงอะไหล่ข้างในอะไรอย่างนี้
แต่ของทุกชิ้นไม่ได้มีประวัติ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนอยู่ที่ดวง
แต่เรื่องที่คุณจ๊อปหรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในวงการนี้เขาเจอกัน

เขาหนีไปไหนไม่ได้ยังไงวันหนึ่งเขาก็ต้องเจอ

บางทีเขาซื้อรถมาเขาก็ไม่รู้นะว่ามีหรือไม่มี
แต่ว่าไม่รู้แหละเขาก็ไหว้เขาก็ขอก่อนว่าขอให้ขายได้

ไหมฮะไอ้การพบเจอผมว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วล่ะ

นะครับถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะเรื่องเกี่ยวกับยวดยานพาหนะ

เรื่องของรถหลอนซ่อนผีคืนนี้ขอบคุณคุณจ๊อปนะฮะขอบพระคุณครับ

เอาละครับคุณผู้ชมครับย้ำถึงคุณผู้ชมนิดนึงนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกเรื่องราวต่างครับแล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการเหมือนอย่างคุณจ๊อบนี่แหละครับ
วันศุกร์หน้าเราจะกลับมาเจอมาเจอกันใหม่มาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเวลาดีสี่ทุ่มตรงพลาดไม่ได้

สวัสดีครับขอบคุณครับคุณจ๊อปครับ ขอบคุณครับพี่แจ๊คครับ